ค่ะ

ค่ะ ค่ะ ได้

ก็ ความประทับใจเหรอคะก็
แล้วก็รู้สึกอุ่นใจแบบอบอุ่น
จะเป็นสิ่งที่เขาพิสูจน์ตัวมาตลอดมากกว่าค่ะว่า
เขาบอกอะไรไว้แล้วเขาก็ทำตามในสิ่งที่เขาพูด
ลายอะค่ะ กับทริปนั้นเราตังหงิดเออตังหงิดใจ ระคายล่วงหน้าไหมหรือว่า
ยังไงว่าเขาจะขอ มันก็มี

ค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเขาโกหกจ๋าไม่ได้หรอก ค่ะ คือไม่ เนียน
ใช่ไหมครับ ไม่เนียนแต่ว่าแต่

คิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีเราจะไม่ถามดีกว่าอะไรเงี้ย
บอกเราว่าไปทำอะไรทริปนั้นทำไมถึงแบบอะไรอย่างงี้ เอ่อ ต้องไปคุยกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆอะก็คุยกับเขาคือ จริงๆแล้ว detail ต่างๆอะมันเป็นเพื่อนๆคุยกับเขาค่ะอืม อืม แสดงว่าเราก็เอะใจตั้งแต่ตอนไปแล้วว่าแบบต้องมีอะไรแน่เลย แต่ว่าเราไม่ได้ก็ไม่ได้

จ๋าไม่ได้รู้ว่าแบบโหมันจะมีอะไร
แบบเนี้ยแต่ว่าคือคือเหมือนกับจ๋าก็คุยกับเพื่อน
ชุดที่เห็นน่ะคือเสื้อขาวคือที่ใส่ปกติมากางเกงยีนขาดและรองเท้าแตะ

เออตอนแรกก็ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้มองภาพตัวเองว่าจะมีแบบน้ำตาร่วงนะคะ แต่ว่าเอาจริง ๆ ก็ก็มีแหม่ๆอยู่

กับ moment นั้น ก็นิดนึง เขาได้ให้ การ มี คำพูดประทับใจอะไรบ้างคะวันนั้นที่พูดกันสองคน เอ่อ
ถ้าถามจ๋าว่าเขาพูดอะไรบ้างมันมันก็คงหลายอย่างแต่ว่า
ที่หลักๆที่สารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วประทับใจสามารถ
น่าจะเป็นเรื่องของเขาบอกว่าเขารับปากอะไรไว้
เขาก็จะทำให้ได้ทุกอย่างถึงแม้มันจะมาทีละอย่าง

อะค่ะ เขามีโอกาสได้เข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่พูดถึงเรื่องนี้หรือยังคะ
มีแล้วค่ะจริงก็คือเจออยู่เรื่อยอยู่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่เรา ที่ฝากฝังอะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือคุณพ่อคุณแม่ก็ดูมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่าแบบเขาจะจัดการกับชีวิตได้ดีไหม

ก็คบกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่แล้ว
หมายความว่าเขาเคยคุยอยู่แล้วว่าแบบจริงจังแค่ไหนก็เคยคุยค่ะ
แต่ว่าคงไม่ได้มาบอกว่ากำลังจะไปขอ

บ้างครับ หลังจากนี้ก็คือพอจะบอกได้ไหมเห็นว่าได้เลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันท่องวันแต่งเมื่อไหร่ เร็วๆนี้

เพราะว่าเลิกดีมาเร็วมาก
แสดงว่าปีนี้แน่ แสดง ไม่ใช่เดือนหน้า

มันชาแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่จ๋าวางไว้ใช่ไหมคะก็คือก็คงจะเป็นแบบงานพิธีวันหนึ่ง

แต่ว่าชอบอะไรที่มันแบบดูแบบอบอุ่นแล้วก็ดูแบบสวยอะ
ขอสวยแล้วชุดเตรียมทันไหมครับเพราะว่าบอกว่าได้เริ่มแบบ

สิบสี่กุมภาหรือเปล่าวันแห่งความรัก

ค่ะ พร้อมกับการจะใช้ชีวิตคู่ขนาดไหนคะจะเป็นจริงเป็นจังเลยครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
ถ้าถามอย่างนี้ตอบแบบตอบยากเลยอะ
คือจะให้สาตอบเลยว่าแบบพร้อมมากเลยก็ไม่
คือจ๋าไม่รู้แต่ว่าก็พยายามให้แบบทุกอันมันดีที่สุด

ภาพตัวเองหลังแต่งงานยังไงบ้าง

โอ้ น่ากลัวจังเลย

แต่ว่าก็คงเออนั่นสิมันต้องเป็นยังไง
หลายคนนึกภาพไม่ออกเลยนะพี่จ๋าเพราะเห็นพี่จ๋าแบบทำงานแบบคล่องแคล่วตลอด
ไม่ใช่แค่หลายคนที่นึกภาพไม่ออกค่ะเสียงหลงเลยค่ะ

พี่จ๋าครับแต่งที่นี่หรือว่าแต่งที่ที่จังหวัด
ริมทะเลอะไรที่เราฝันไว้
ก็คงกรุงเทพวันหนึ่งต่างจังหวัดวันหนึ่ง

โอเคโอเค โอเคค่ะ